เราไปที่หนองบัวลำพูนะครับวัดศรีอุทัยที่อำเภอนากลางนะครับ
ตอนนี้ร่างของผู้เสียชีวิต ถูกส่งมาที่นี่นะฮะ
แล้วบรรยากาศเป็นอย่างไรติดตามจากคุณวิมลวรรณธรรมภักดีรายงานสดเข้ามาครับ
สองทุ่มสี่สิบหกนาทีบรรยากาศภายในวัดศรีอุทัย
ญาติของผู้วายชนทยอยเข้ามาในพื้นที่อย่างต่อเนื่องนะคะ
คืนนี้น่าจะค้างกันที่นี่หลายร้อยชีวิตเลยทีเดียวบรรยากาศล่าสุดก็จะเห็นที่อยู่ด้านหลังของดิฉัน
ขณะเดียวกันวันนี้ค่ะมีผู้ใจบุญเข้ามามอบเงินให้กับญาติของผู้วายชน
ต้องบอกว่าคนไทยไม่ทิ้งกันนะคะเพราะว่าจากการสังเกตการณ์ของทีมข่าวก็มีเข้ามาอย่างต่อเนื่อง
เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศล่าสุดที่วัดศรีอุทัยในขณะนี้นะคะ
ช่างภาพของเราจะแพลนไปให้เห็นบรรยากาศล่าสุดในขณะนี้
คุณผู้ชมจะเห็นค่ะว่าที่วัดศรีอุทัยเวลานี้ ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบเจ็ดหรือสี่สิบแปดนาที
บรรดายาดของผู้วายชนทั้งสิบเอ็ดรายได้ทยอยเข้ามาร่วมกันที่วัดอีกครั้งหนึ่งนะคะ
หลังจากที่กลับบ้านไปเมื่อช่วงเย็นเป็นชาวบ้านในหมู่บ้านท่าอุทัยบ้านนนสวาท
แล้วก็บ้านหนองด้วงเพื่อที่จะมานอนกันที่วัดคืนนี้ล่ะค่ะ
ขณะเดียวกันวันนี้ก็มีผู้ใจบุญนะคะมามอบเงินเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวผู้วายชนอย่างต่อเนื่องด้วย
โดยตามความเชื่อของคนอีสานค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ญาติเนี่ยเชื่อว่าจะต้องมานอนงันขอนหรือถ้าจะเรียกเป็นภาษาไทยก็คือการมานอนเฝ้าศพ
เพื่อที่จะเฝ้ากันครั้งสุดท้ายเป็นเวลาสามวันเพื่อเป็นการให้กำลังใจครอบครัวผู้เสียชีวิต
แล้วก็พรุ่งนี้นะคะญาติของผู้วายชนทั้งสิบเอ็ดคนจะได้รับใบมรณบัตรในเวลาประมาณเก้านาฬิกา
เพื่อจะนำเอกสารเหล่านี้ไปแจ้งรับสิทธิ์ต่างๆกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ตลอดทั้งวันนี้
มีการมาตั้งโต๊ะให้รับคำปรึกษาต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราไป ดูบรรยากาศในช่วงที่ผ่านมานะคะ
ที่เจ้าหน้าที่เนี่ยแจ้งให้ญาติผู้วายชนมาเตรียมความพร้อมในพิธีน้ำหลวงอาบศพในเวลา สิบห้านาฬิกา
ก่อนที่จะมีพิธีน้ำหลวงอาบศพในเวลา สิบหกนาฬิกา
เจ้าหน้าที่ก็ยังแจ้งด้วยนะคะว่า
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับศพในพระราชานุเคราะห์
โปรดพระราชทานพระอภิษฐรรมเป็นเวลาสามคืน

ญาติสามารถที่จะ รับร่างของผู้วายชน
ไปประกอบพิธีศาสนาได้นะคะ
ตามความพร้อมเลยทำให้ญาติของผู้วายชน
ต่างปลื้มปิติในพระมหากรุณาธิคุณนะคะ

พลเอก มีพงศ์นะคะจิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบก
รวมไปถึงพลโทสวราชแสงผลนะคะ
แม่ทัพภาคสองได้ส่งพวงหลีด
มาร่วมแสดงความเสียใจแล้วก็ไว้อะไรให้กับผู้วายชนด้วยนะคะ
เราจะเห็นได้ว่าบรรยากาศที่วัดศรีอุทัยในขณะนี้
มีบรรดายญาติญาติเข้ามา ร่วมที่วัดกันอีกครั้งหนึ่ง

เจ้าหน้าที่ได้แจ้งนะคะว่าจะมีผู้ใจบุญเนี่ยเข้ามาที่วัด
แล้วก็จะมามอบเงินเพื่อที่จะให้กำลังใจ
แล้วก็ช่วยเหลือญาติของผู้วายชน
ก็แจ้งให้ทราบแล้วก็ให้แต่ละท่านเข้ามาเตรียมความพร้อม

บอกว่าพรุ่งนี้เช้าก็น่าจะมีกิจกรรมตามแบบของชาวบ้านตั้งแต่เช้านะคะ
ก่อนที่จะเข้าร่วมพิธีน้ำหลวงอาบศพในเวลา สิบห้านาฬิกาค่ะ
และนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวจากวัดศรีอุทัยจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ
วิมลวันธรรมพักดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานค่ะ